ออฟฟิศนะคะหรือว่าใครก็ตามที่ต้องทำงานในช่วงบ่าย

ก่อนเข้ารายการง่วงเดี๋ยวผมจะซื้อให้อันนี้ผมจะซื้อให้
ง่วงจริงแต่เราก็มีวิธีการในการที่จะแก้ง่วงนะคะ

ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปซื้อบ๊วยมากินเพราะเขาหวังจะทำงานต่อ
เขากินบ๊วยเปรี้ยวมันก็จะช่วยทำให้แบบตาสว่าง
แต่ในบ๊วยที่เขากินไปสองชิ้นแรกมันก็คือบ๊วยนะ

คุณผู้ชมเอาชิ้นไหนครับชิ้นไหน
ไม่กล้ากินแล้ว เอาจริงๆ ไม่กล้ากินบ๊วยแล้ว
คุณผู้ชมเห็นยังเห็นยังว่ามันคืออะไรเห็นยัง
ชิ้นบนสุดอะ ถามว่าคนที่เราจะเล่าข่าวคนในข่าวเนี่ยเขากินไปหรือยัง ฮะ
เขากินไปแล้วนะ เขากินไปแล้วเขากินไปสองชิ้นใช่ไหม ครับ
คือมันก็คือบ๊วยมันก็เปรี้ยวมันก็ตาสว่างอ่า
แต่ชิ้นที่สามเนี่ยตาสว่างที่สุด
พอเคี้ยวไปแล้วเนี่ยมันแบบมันคุ้นมากอะแต่ว่ามันไม่ใช่บ๊วย
คายออกมามันกลายเป็นพลาสเตอร์ปิดแผล

คือเป็นแบบเปียกด้วยไม่ใช่แบบแห้ง
พลาสเตอร์พลาสเตอร์ ปิดแผล โอ้โ ฮ
คือหายง่วงปิดทิ้งเลยเจอแบบ นี้แต่ ถามว่า อ่า ไม่ได้ ไม่ได้

นะคะคือถามว่ากล้ากินอีกไหมก็ไม่กล้า
แต่คำตอบเจ้าของร้านบอกปลาหมึกหรือเปล่าปลาหมึกหรือเปล่า
นี่ค่ะความทุกข์ของคนง่วงค่ะ
จะกินบ๊วยให้หายง่วงซะหน่อย เจอง่วงขั้นสุดเลยค่ะ หายง่วง ครับ
สุดอันนี้ตาสว่างจริงนะ